คุณผู้ชมครับตอนนี้กองทัพเรือของไทยกำลังจะมีเรือตรวจการชายฝั่ง
มาปฏิบัติภารกิจทางทะเลเพิ่มขึ้นอีกห้าลำนะครับ
หลังจากมีการทำพิธีปล่อยเรือลงน้ำ

ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานของคุณนำโชคบุญชูครับ
เรือตรวจการชายฝั่งชุดเรือต่อสอง
เป็นชื่อเรียกชุดเรือห้าลำล่าสุดที่กองทัพเรือทำพิธีปล่อยลงน้ำ
และนำเข้ามาประจำการตามโครงการจัดหาเรือตรวจการชายฝั่งของกองทัพเรือ
ซึ่งมีบริษัทต่อเรือของคนไทย คือบริษัทมาซันจำกัด
เป็นผู้ต่อเรือในโครงการนี้ทั้งหมด
ซึ่งได้รับการยอมรับจากกองทัพเรือ
โดยโครงการจัดหาเรือตรวจการชายฝั่งได้ดำเนินการตามยุทธศาสตร์ของกองทัพเรือ
กำหนดความต้องการเรือตรวจการชายฝั่งเพื่อใช้ในภารกิจต่างๆ
ทดแทนเรือตรวจการชายฝั่งเดิมที่ใช้ราชการมาเป็นเวลานาน

โดยในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก นำมาประจำการจำนวนสามลำ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จำนวน หก ลำ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จำนวน สี่ ลำ
ปี สองพันห้าร้อยหก สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน ห้า ลำ
นับว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยและก็ของกองทัพเรือไทยนะครับ
ที่เรานั้นสามารถมีเรือตรวจการชายฝั่งที่ต่อขึ้นเองภายในประเทศ

ซึ่งเรือตรวจการชายฝั่งทั้งห้าลำที่กำลังจะประจำการอยู่นี้นะครับ
ก็จะมีหน้าที่ในการรักษาชายฝั่งตรวจตาชายฝั่งนะครับ
รวมถึงเป็นเรือที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเลด้วยครับ
แบบเรือตรวจการชายฝั่งชุดต่อสองเจ็ดศูนย์จำนวนห้าลำนี้
เป็นแบบที่ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง มีความทนทางทะเลสูง
สามารถติดอาวุธได้หลากหลายตามความต้องการทางยุทธการ
ทั้งอาวุธปืนหลักปืนกลขนาด ยี่สิบ มอมอ ติดตั้งบริเวณหัวเรือ
อาวุธปืนลอง ปืนกลขนาด จุดห้าศูนย์ นิ้ว ติดตั้งบริเวณท้ายเรือ
มีขีดความสามารถปฏิบัติการรบ ตรวจจับ ติดตาม พิสูจน์ทราบเป้าผิวน้ำ
ป้องกันตัวเองจากเรือผิวน้ำและอากาศยานฆ่าศึก
ปฏิบัติการทางเรือต่อเนื่องโดยไม่ต้องรับส่งกำลังบำรุง
ไม่น้อยกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค้นหาเรือต้องสงสัย

เรือชุดนี้เนี่ย มีกำลังพลทั้งหมดเก้านาย
แล้วก็สามารถที่จะปฏิบัติการในทะเลโดยที่ไม่ต้องมารับการส่งบำรุงเนี่ย
ได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับแล้วก็ ความเร็วสูงสุดเนี่ย ไม่ต่ำกว่า สามสิบ นอตครับ
ถือว่าเป็นเรือที่ ค่อนข้างที่ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง
แล้วก็ประหยัดกำลังพลที่จะไปทำงานในทะเล
อู่ต่อเรือมาสันนี้เป็นอู่ต่อเรือ ที่ ทำงาน ในด้านความมั่นคง
เราได้ต่อเรือลาดตระเวนในหลายๆขนาดให้กับส่วนราชการมากถึง หก กระทรวง สิบสอง ทบวงกรมฮะ
แล้วก็เราก็มีความตั้งใจอย่างแน่วแน่ว่า วันหนึ่งข้างหน้าเนี่ย อาจจะมียามที่ เกิดสงคราม
หรือเกิดวิกฤต เราสามารถที่จะนำ แรงงานที่เรามีอยู่ที่มีทักษะในด้านต่างๆ
เพื่อ ช่วยสนับสนุน หน่วยงานทางด้านความมั่นคงอย่างเช่นกองทัพเรือได้เป็นอย่างดี
สำหรับเรือตรวจการทั้งห้าลำนี้จะเริ่มทดสอบสมรรถนะระบบอาวุธและความเร็วในเดือนสิงหาคมนี้
ก่อนรับมอบมาปฏิบัติภารกิจในกองทัพเรือในเดือนกันยายน
ธีรเดชคงเฉลิมวัฒน์ถ่ายภาพ
นำโชคบุญชูข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน